คนนี้ค่ะยืนหยัดอยู่มาได้ตั้งสิบปีอยู่แบบโสดวันนี้แหละค่ะ
คุณบอยปกรณ์นั่นเองนะคะหล่อเฟี้ยวขนาดนี้ทำไมยังไม่มีคนเลี้ยวมาในหัวใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยเฮีย
เป็นยังไงบ้างอาการร่อแร่ไหมคนดูคนอื่นเขาหวานกันเนี่ยไหวหรือเปล่านะคะ
ก็โสดมาราทอนมาตั้งเกือบสิบปีแล้วไม่มีเฉียดได้หวานกับใครในวันวาเลนไทยเลยนะคะ
งานนี้จะเป็นเพราะว่าห่วงความโสดหรือเปล่า
แล้วไหนเนี่ยเจอตัวมาแล้วก็ขออัปเดตเรื่องงานบอลฟุตบอลใหญ่ของช่องเขาหน่อยแล้วกัน
แววมาว่าเพื่อนร่วมทีมนะคะพี่หมื่นโป๊ปเนี่ยเจ็บขาแล้วจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังพี่บอยเขาเมาส์หน่อยเลยจ้า
ก็ไปซ้อมมาบ้างแล้วครับก็สนุกดีสนุกดี
ปีนี้ก็แบบมีเด็กพลังหนุ่มขึ้นมาเยอะ

เราแบบแค่ลงมาสร้างสีสันสักห้านาที

ครับครับผมครับก็วันนั้นก็มีกิจกรรมเยอะเนอะ

จะได้ช่วงนี้ก็เป็นไปซ้อมเพื่อเอาแรงด้วยครับ

เพราะว่าเวลาซ้อมเราก็ซ้อมกันแบบระมัดระวังหน่อยครับผม

เฮียจะนวดค่าสนามอย่างที่พี่แจ๊คจริง ว่าจริงหรือ เปล่านะจ๊ะ ใช่ ค่ะ
คนโสดก็อย่างนี้แหละเนาะโสดจีเลยพี่จ๋านะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้หาคู่ให้ต่อไปแล้วกันนะจ๊ะคุณนะคะ